รายนี้ที่ร้อยเอ็ดนี่ติดเหล้าจนติดสุราเรื้อรังนะครับจนมีอาการทางประสาททางจิตแล้วเกิดคลุ้มคลั่งครับ
เอามีดตัดอ้อยครับคุณผู้ชมครับไปไล่ทำร้ายหญิงสูงอายุซึ่งเป็นเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็มีคนบาดเจ็บอีกหลายคนทีเดียวครับ
ผู้บาดเจ็บคือนางวาสนาแดนดงเมืองอายุห้าสิบสองปี
นอกจากนี้แขนซ้ายเนี่ยหักด้วยนะฮะเหตุเกิดที่บ้านอักคะหมู่แปดตำบลอักคะอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นางวาสนาเนี่ยเล่าบอกว่าเล่นโทรศัพท์อยู่ในบ้านดีๆจู่ๆมีชายอายุสามสิบสองปีเป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละ
มีดตัดอ้อยด้ามยาวทีเดียวบุกเข้ามาในบ้านโวยวายว่าอยากให้ติดคุกใช่ไหมงั้นก็ตายวันนี้ล่ะ
เธอก็งงทำไมมาพูดแบบนี้แล้วก็ใช้มีดนะครับ ไล่ฟันนะฮะจนหลานสาวอายุสิบสามปีและหลานชายอายุหกขวบ
ตกใจพากันวิ่งหนีออกมาหน้าบ้านส่วนเธอเนี่ยถูกฟันนะครับเข้าที่ไหล่ซ้ายแล้วก็ตามมาฟันครั้งที่สอง
ที่หน้าบ้านของเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งเข้าบริเวณเอวด้านหลังแล้วยังถูกถีบจนล้ม
ใช้มีดฟันลงมาอีกหลายครั้งนะครับแต่เธอเอาแขนซ้ายกันมีดเอาไว้เคราะห์ดีนะครับ
คือไปถูกส่วนข้างของมีดนะฮะมันไม่ถูกตรงส่วนมีคมแต่ก็ทำให้แขนเธอหักนะครับ
เพื่อนบ้านเข้ามาช่วยเอาไว้แล้วก็เรียกรถพยาบาล
มารับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลครับ
นายกสินแดนดงเมืองอายุห้าสิบเจ็ดปี
สามีของนางวาสนาคนก่อเหตุนะฮะ
บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยคือนายคำพันธ์อายุสามสิบเจ็ดปี
ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
ที่บอกว่ามีคนบาดเจ็บแถวนั้นไปอีกเยอะแยะเลยนะฮะ
เคยแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุกว่า ยี่สิบ ครั้ง
โดยครั้งที่รุนแรงที่สุดคือเมื่อสองปีก่อน
ใช้ปืนแก๊ปครับยิงเข้าที่ประตูหน้าบ้าน
แล้วก็คว่างค้อนใส่หน้าต่างบ้าน
แต่ทุกครั้งเนี่ยตำรวจบอกว่าไม่รู้จะทำยังไง
มันไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าโอ้นี่ต้องรอเขาตายมั้งคะเนี่ย

ส่วนนางหลอดขามพดุงอายุสี่สิบสามปีน้าสาวของผู้ก่อเหตุ
เล่าบอกว่าปัจจุบันผู้ก่อเหตุมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
คือตัดอ้อยปลูกมัน โดยไม่ทราบว่าหลานเนี่ยใช้สารเสพติดหรือเปล่า ค่ะ
แต่ยอมรับว่าติดเหล้า จนมีอาการคลุ้มคลั่งอยู่บ่อยครั้ง
เดือนที่แล้วพาไปรักษาที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดได้ยาจิตเวทมากิน
แต่ไม่กินไงไม่กินตามที่หมอสั่งนะครับ
ขณะเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอออกไปทำนา
ทราบข่าวก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ไปเยี่ยมเยี่ยน
พูดคุยกับผู้บาดเจ็บแล้วส่วนหลานชายก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่

ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับตำรวจชุดสืบสวนสพโพชัย
นำตัวนายคำพันธ์ไปสอบปากคำ
แล้วแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
บุกรุกเคหาสถานโดยมีอาวุธมีด

ซึ่งเจ้าตัวรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
จึงคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดครับ